คุณผู้ชมข่าวนี้ ยังไงอะ สองแถวโชเฟอร์สองแถวสู้ชีวิตมาก ครับ
ลูกน้อยอะเพิ่งเกิดมาได้สักเดือนนึงอะ ลูกน้อยวัยเดือนเดียวเอง
ใช่ค่ะเดือนนึงนี่คือคอยังไม่แข็งเลยนะ
แต่ไม่มีคนดูอะต้องเอามาขึ้นขึ้นรถสองแถวด้วย
แล้ววางไว้อยู่บนตักเนี้ย ขับไปด้วยฮะดูแลลูกน้อยบนตักไปด้วย
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะตำรวจที่เขามาตั้งด่านตรวจนะ
เลี้ยงเหรอ อู้ ครับ ผมก็มาทำอาหารกิน เฮ้ย

เฮ้ย เขาเลิกกันไปแล้ว เลิกกับผมไปแล้วผมต้องเลี้ยงดูเอง อันนี้แค่ประมาณเดือนเดียวครับ กี่เดือนอะ เดือนเดียวนะ เดือนเดียวเอาแล้วพ่อแม่เราอะ พ่อแม่ผมเขาไม่ว่างครับทำมาหากินเขาขายของ โอ้อันตรายนะเนี่ยมันอันตรายกับผู้โดยสารนะ โอ้ย เอาไงดีอะคุณผู้ชม เนี่ยเจอแบบนี้ค่ะ มันอันตรายคุณ
ตำรวจเองก็งงตำรวจก็เอ้ยเดือนเดียวเองนะนี่ตำรวจภูธรบางปะกงที่ฉะเชิงเทราค่ะ
เขาตั้งด่านกวดขันอยู่ไงเมาไม่ขับอยู่ตรงนี้มันเป็นช่องทางเข้ากรุงเทพนะ
ไม่ได้โบกจะเอาผิดเอาความอะไรเลยนะจะแจกเครื่องดื่มชูกำลัง
ใช่ค่ะแต่พอเปิดกระจกมานี่ตำรวจตกใจจริงนะ
น้องผู้หญิงค่ะเดือนเดียวอยู่ในผ้าห่อตัวแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม
นี่คุณเด็กตัวเล็กนิดเดียวเอง

คือเมียทิ้งไปเมื่อกี้ได้ยินเขาบอกแล้ว

มัวแต่ก้มดูลูกเอาเกิดอุบัติเหตุอีก
คุณผู้ชมตำรวจบอกว่านี่พนมหาคนมาช่วยดูแลเด็กไหม
เพราะว่าอุ้มวางตักแบบนี้มันอันตรายนะเดี๋ยวเบรกเบิกมาเนี่ย

นี่คุณเขาก็เลยรับปากว่าครับครับคุณตำรวจ

เรื่องนี้พอเป็นข่าวออกมานะแล้วมีการแชร์คลิปอะไรเหล่านี้ไปนะ

ว่าคุณพ่อจะดูแลลูกน้อยยังไงต่อนะครับ

ไปหาพ่อคนนี้คือคุณพ่อสมภพจันทรหัสดีค่ะ

เขาเปิดใจว่าอุ๊ยผมไม่มีคนช่วยดูลูกจริง

นี่คุณเชื่อไหมถ้าเกิดไม่มีผู้โดยสารขึ้นมานั่งข้างหน้าด้วยนะ
เขาเอาลูกสาววางไว้ตรงเบาะข้างคนขับ

แล้วเคยวางถามว่ามันเกิดอันตรายไหม
เคยครับลูกสาวกลิ้งจะตกลงที่พื้น

จังหวะนั้นลูกจะกลิ้งตกผมคว้าลูกทัน
แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารนั่งข้างหน้าเนี่ย
ก็จะฝากเอาลูกสาววางอยู่บนตัก

เด็กวัยนี้นี่คือกินนมทุกสองถึงสามชั่วโมงนะคุณ
แล้วเด็กก็จะร้องงองแงอะไรเนี่ยนะคุณ
ใช่เขาบอกว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าผมเลือกได้
ผมไม่อยากให้ลูกผมมาลำบากมาเสี่ยงอันตรายแบบนี้หรอก

ผมไม่มีใครช่วยจริงแล้วผมก็ต้องทำมาหากิน

เอามานั่งรถกี่วันแล้ว
มาประมาณประมาณสอง

สองวัน แต่จังหวะเนี่ย จังหวะคือบางทีถ้าน้องอยู่แม่เขาว่าง
ผมก็จะให้เขาดูแลก่อน

อ๋อใครว่างก็จะอยากให้ดูแล ก็คือดูไปก่อน

ค่อยยังชั่ว เออใช่เพราะว่ามันอันตรายแล้วเคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง

จังหวะเบรกเขาล่วงไป ตกไหม

อันนี้ที่นักข่าวไปคุยกับคุณสมภพเมื่อเช้านี้นะ

เพราะว่าแม่ว่างอยู่

แม่ว่างอยู่ก็เลยฝากแม่เลี้ยงไว้นะครับ

ใช่คือพอดีนะแม่ว่างจากการขายของพอดีไง
แต่ทีนี้เขาบอกนะเขารับปากกับตำรวจไว้แล้ว

ก็กะจะไม่เอาลูกน้อยมาไว้แบบนี้แล้ว
ไม่ใช่แค่กะค่ะต้องสัญญากันเลยว่าห้ามห้ามทำแบบนี้อีกคืออันตราย
จริงเด็กวัยนี้ต้องอยู่ในคาซีสถูกไหม
ถ้าเกิดคุณซื้อคาซีสมาติดที่เบาะหน้าไว้
อันนี้ยังพอเข้าใจเรื่องแบบการขับขี่
แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เด็กวัยนี้ไม่ต้องเอาเขาตุเลงตุเลงไปด้วยหรอกค่ะ
ฝากคุณยายฝากคนที่บ้านหรือใครก็ได้ที่พอจะช่วยเลี้ยงนะ
อย่างน้อยคุณจะได้ขับรถสองแถวแบบไม่พวงผู้โดยสารไม่อันตราย
ลูกน้อยก็อยู่ที่บ้านก็ปลอดภัยด้วย